คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยนะคะมีนักศึกษาสาววัยสิบเก้าปี
เสร็จแล้วเนี่ยคุณแม่บอกว่าผลข้างเคียงคือไข้ขึ้นสูงสี่สิบองศา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยป่วยมาตลอดเลยจนกระทั่งห้ากันยายนที่ผ่านมา
ยืนตากผ้าอยู่เป็นลมล้มหมดสติแล้วเสียชีวิตเลย
แล้วคุณหมอระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าอะไรรู้ไหมคะ
เสียชีวิตเฉียบพลันโดยไม่ปรากฏสาเหตุแน่ชัด
ครอบครัวก็เลยบอกว่าสงสัยแล้วก็ติดใจ
นางสาวนัทรดาเชยวัดเกาะนะคะคุณแม่ของนางสาวอ่อนกัญญา
หรือว่าน้องน้ำพันธ์วัยสิบเก้าปีเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสพบังใหญ่ที่นนทบุรีค่ะ
บอกว่าลูกสาวเป็นนักศึกษาปวชปีสาม

ซึ่งวันนั้นเนี่ยแม่เล่าให้ฟังว่าแม่ฉีดไปเนี่ยแค่ปวดแขนหน่วงนิดหน่อย
แต่ว่าลูกสาวเนี่ยฉีดไปปุ๊บโอ้โหไข้ขึ้นสูงสี่สิบองศา

โทรไปปรึกษาญาติที่ทำงานเกี่ยวกับสาธารณสุข
ทางญาติก็บอกว่าอาจจะเป็นผลข้างเคียงไม่น่าจะเป็นอะไร

แต่สำหรับคนวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ร่างกายแข็งแรงเนี่ย

บางคนไข้ขึ้นสูงสี่สิบองศาหนาวสั่นอะไรอย่างนี้
แต่ปรากฏว่าลูกสาวเธอหลังจากที่ไข้ขึ้นสี่สิบองศาไปแล้วเนี่ย
ตั้งแต่สิบแปดสิงหาคมป่วยมาตลอดเลยค่ะ
ทั้งที่เป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวมาก่อน
แต่ฉีดไปแล้วปุ๊บป่วยมาเรื่อยตลอดตลอดจนกระทั่งห้ากันยายน
ยืนตากผ้าอยู่ที่ห้องพักที่บ้านอยู่เป็นลมล้มตึงหมดสติไป
ทางแฟนที่อยู่ด้วยค่ะก็รีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ปรากฏเจ้าหน้าที่มาถึงน้องเสียชีวิตแล้วนะคะ
และที่มันน่าเศร้าใจก็คือว่าน้องน้ำพันธ์ผู้ตายเนี่ย
มีลูกสาวชื่อน้องแพรวาอายุสี่ขวบเองค่ะยังเล็กอยู่เลย
แล้วน้องน้ำพันธ์เนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านด้วย
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยทำงานจุนเจือหาเลี้ยงครอบครัวด้วย
ตอนนี้ครอบครัวนำศพน้องน้ำพันธ์ตั้งสวดพระอภิษฐรรมอยู่ที่วัดลาดประดุกนะคะ
ก็มีการนำอาหารข้าวหวานมาทำบุญเลี้ยงพระอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้
จริงวันนี้จะมีพิธีชาปนกิจอยู่แล้วแต่แม่บอกว่า
แม่คิดว่าลูกแม่ต้องเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนแน่เพราะฉะนั้นแม่จะไม่เผา
กว่าจะได้รับผลการชนะสูตรอย่างแท้จริงจะเก็บร่างลูกเอาไว้ก่อน
แล้วจะนำไปผ่าพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งเพราะอย่างที่บอกว่าน้องน้ำพันธ์เนี่ย
ไม่เคยกินพวกอาหารเสริมยาผิวขาวหรืออะไรแบบนี้ที่หลายคนเขาแสดงความคิดเห็นว่า
อาจจะกินผวกยาลดความอ้วนอาหารเสริมอะไรจนมันเกิดเป็นผลข้างเคียงอันนี้หรือเปล่า
ยืนยันว่าลูกสาวไม่ได้กินยืนยันว่าลูกสาวร่างกายแข็งแรง
และไม่มีโรคประจำตัวลองฟังเสียงแม่นะคะ
ช่วงช่วงระยะเวลาในการตากผ้าค่ะแฟนเขาก็ขึ้นไปอาบน้ำ
พอแฟนเขาลงมาปุ๊บเขาก็เห็นน้องอะนอนอยู่ที่ตรงราวตักผ้าแล้วอะค่ะ
แล้วก็เขาพยายามปลุกน้องแต่ว่าน้องก็ไม่รู้สึกตัว
แล้วก็เป่าปากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีการตอบสนองอะไรเลย
เขาก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลยอะค่ะระหว่างที่น้องตากผ้าอยู่
น้องยังวีดีโอคอลคุยกับเพื่อนอยู่เลย คือวีดีโอคอลคุยกันอะไรกัน
เพื่อนเขาก็ยังเห็นอยู่เลยว่าเออยังก็ปกติดี
แต่เหมือนประมาณว่าหลังจากวางสายไปไม่รู้ว่าประมาณกี่นาทีที่น้องอะ
ลงไปนอนแล้วโดยที่ไม่มีใครเห็นแล้วพอแฟนเขามาเห็นเนี่ยก็คือเรียกไม่ตื่นแล้วอะ
จน หน่วยช่วยเหลือมาเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าน้องไปแล้ว
ไม่คิดแน่นอนว่าจะเกิดกับลูกตัวเองเพราะว่า คือ ค่ะน้องอายุน้อยนะ
น้องไม่มีไม่มีโรคประจำตัวอะไรอะค่ะแล้วก็ หลายๆท่านก็บอกว่า
ต้าเนี่ยดีที่สุดในประเทศแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือมั่นใจว่าเป็นแอตต้าเนี่ยโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
ตัดสินใจไปฉีดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็กลัวที่จะ กลัวรักชีวิตกันทั้งนั้น
รัฐบาลบอกว่า วัคซีนตัวไหนดีหรือว่าแนะนำให้ฉีด
เชิญชวนให้ฉีดเราก็ทำตามแต่พอเราทำตามแล้ว
มันเป็นแบบนี้อะคือก็ไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้กับคนต่อๆไปอะค่ะคืออยากให้มีมาตรการหรือว่าอะไร
ใจได้ว่าเออเขาจะควรจะต้องทำยังไง ช่วงบ่ายนะคะคุณแม่ก็เอาเอกสารหลักฐานการฉีดวัคซีนของลูกสาวเนี่ย
ยื่นเรื่องร้องขอความเป็นธรรมที่สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็อยากจะขอประสานนำร่างน้องน้ำพันธ์ไปผ่าพิสูจน์อีกครั้ง
หลังจากที่ครั้งแรกเนี่ยไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
แต่ว่าทางสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีบอกว่า
คุณแม่เนี่ยมายื่นเรื่องผิดที่
ต้องไปยื่นเรื่องที่สปสชเขต๑๓
แล้วก็ส่งต่อไปที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสี่สระบุรี

เขารับดำเนินการค่ะแต่ว่าเขารับเรื่องไว้แล้วเขาก็จะส่งต่อแต่ว่าคุณแม่อ่า
ต้องการไปยื่นเรื่องด้วยตัวเองเลยค่ะ แล้วในส่วนของที่จะส่งส่งน้องไปไปผ่าอีกครั้ง
ก็เดี๋ยวต้องไปยื่นสปสชก่อนแล้วก็อ่า
ประสานกับทางตำรวจที่เขาดูแลเรื่องคดีนี้ก่อนนะคะ ให้สปสชประสาน
ค่ะเดี๋ยวต้องลองคุยกันดูก่อนนะคะว่าว่าว่าใครจะเป็นคนประสานหรืออะไรยังไงอะค่ะ คือผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก

ฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเนี่ยต้องยื่นเรื่องที่สปสช.
เขาจะมีเรื่องของการชดเชยเยียวยาอยู่
อย่างกรณีเสียชีวิตจะได้เงินช่วยเหลือชดเชยไม่เกินสี่แสนบาท

ที่ชนบุรีชายหนุ่มวัยยี่สิบห้าปีคนหนึ่งก็เสียชีวิต
ซึ่งญาติญาติก็ยังติดใจอยู่ว่าจะเป็นเพราะว่าการฉีดวัคซีนโควิดหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้แข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวไม่เคยเจ็บป่วยอะไรนะครับ

ที่วัดเทพประสาทที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
มีการชาปนกิจเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ซึ่งเรื่องของขั้นตอนไทม์ไลน์ต่างเนี่ย
คุณแม่ก็บอกว่ายืนยันว่าลูกชายไม่มีอาการป่วยอะไรทั้งสิ้นนะครับ